เมื่อเช้านี้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่
นักศึกษาคณะทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง

ตกลงมาข้างล่างจนเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่านักศึกษาคนนี้คือมีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่แล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นเธอก็กินยาเธอก็รักษาตัวนะฮะ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ไม่แน่ใจ
ว่าทำไมพี่สาวถึงกระโดดตึกลงมาตายนะครับ

รับแจ้งว่ามีผู้พลัดตกจากที่สูงนะครับ
ก็เป็นอาคาร ยี่สิบ ชั้น
ใกล้กับสถานีรถไฟสามเซนถนนเทิดดำริ
แขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมนครนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลประมาธิบดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับก็คืออาคารสูง ยี่สิบ ชั้นแห่งนี้
บริเวณพื้นด้านล่างพบร่างของหญิงสาว
ก็คือนางสาวรัฐระวีอายุยี่สิบแปดปี
เป็นนักศึกษาทันตแพทย์เฉพาะทางมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
สภาพศพนั้นสวมเสื้อเชิดแขนสั้นลายทางสีแดงขาว
นุ่งกางเกงขายาวสีดำรองเท้าหุ้มข้อสีดำ
ลักษณะเสียชีวิตคว่ำหน้านะครับ
นายดิเรกสวยเอี่ยมเจ้าหน้าที่รอปภก็ให้การนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ขณะที่เขาเดินลาดตระเวน
ดูพื้นที่อาคารต่างแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดรอบอาคารนะครับ
จู่เขาได้ยินเสียงคล้ายของขนาดใหญ่
ตกกระแทกพื้นเสียงดังสนั่นเลยนะครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นลูกบ้านแล้วก็ทิ้งขยะลงมาหรือเปล่า
เทขยะลงมาหรือเปล่าแต่ก็ไปตรวจให้แน่ใจนะครับ
ก็เลยดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นอะไรเป็นเงาดำอยู่บนพื้น

ก็เลยต้องออกมาดูตรงจุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงเสียชีวิตแล้วนะครับ

รีบแจ้งหัวหน้ารอปภแล้วก็แจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบทันทีนะครับ
ดังสนั่นเลยถามหัวหน้าหัวหน้าเราก็ได้ยิน
แต่หัวหน้าคิดว่าลูกบ้านทิ้งขยะ
แต่พอเอ็นไอ้กล้องกล้องตัวที่ผมดูอยู่นะครับดูรอบอาคารอะ
มันไปจับจับปุ๊บผมก็คิดว่าเออทำไมลูกบ้านทิ้งขยะอย่างนี้
มันไม่ดีผมก็เดินมาดู
เป็นคนเป็นคนผมก็เลยวิ่งไปแจ้งหัวหน้า
ขณะที่น้องสาวของผู้เสียชีวิตก็ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าครอบครัวมีพี่น้องสามคน
คือพี่ชายแล้วก็พี่สาวคนรองที่เสียชีวิตนี่แหละครับ
แล้วก็ตัวเธอเองส่วนพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ปกติแล้วพี่สาวพักอยู่คนเดียวนะครับ
อาศัยอยู่ที่ชั้น ยี่สิบ ของอาคารนี้
โดยพี่สาวป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แต่พี่สาวก็รักษาตัวมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ไปหาหมอไม่เคยขาดยาเลย

เพื่อรักษาอาการติดตามอาการตามปกติแล้วครับ
แล้วก็กลับมาทานอาหารเช้าที่ห้องพักผ่อนที่ห้อง
ส่วนตัวน้องสาวเองช่วงนี้คือเดินทางมา
สมุทรปราการนะมาอยู่กับพี่สาวได้หนึ่งเดือนแล้ว

แล้วเมื่อวานี้พอพี่สาวพักผ่อนในช่วงกลางวันเรียบร้อยแล้ว

พี่สาวบอกว่าขอออกจากห้อง
ตัวน้องสาวก็ถามว่าจะไปไหน
พี่สาวบอกไปทำธุระข้างนอก

แล้วหลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงดึก
น้องสาวติดต่อพี่สาวไม่ได้เลยนะคุณนะ
จนกระทั่งตำรวจแจ้งว่าพี่สาวตกตึกลงมาเสียชีวิตนะครับ
ขณะนี้ตัวน้องสาวเองก็ยังทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย
เพราะตัวน้องสาวก็อยู่ในห้องไง

ก็ไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่พี่สาวออกไปตั้งแต่บ่ายถึงค่ำเนี่ย
พี่สาวก็คงวนเวียนอยู่แถวตึกเนี่ยแถวอาคารเนี่ย
และสุดท้ายพี่สาวก็คงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลบรามานะครับ
ประสานญาติเพื่อติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ